มาดูอุบัติเหตุแล้วท้ายที่สุดกลายเป็นเหตุสลดนะคะ
เฮลิคอปเตอร์ของทหารบกตกที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
คุณผู้ชมครูตายหนึ่งสิทธิ์ตายหนึ่ง

แล้วมันมีวินาทีที่แคดดี้ของสนามกอล์ฟเนี่ย
สามารถถ่ายวินาทีที่เฮลิคอปเตอร์ร่วงหล่นมาจากฟากฟ้า
แล้วกลายเป็นว่าเพลิงลุกไหม้ได้แบบนี้
ใช่เหรอ
จริง นู่นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย

ล่วงเอง คันนั้นที่ว่ามันแกว่ง อุ้ยดีนะ

ลักษณะเหมือนเสียการทรงตัวแล้วค่อยร่วงลงมาสู่พื้นดิน
แล้วเฮลิคอปเตอร์ลำนั้นก็ไปกระแทกกับพื้น

เข้ามากันเป็นหมู่มาทั้งหมดสิบเอ็ดลำด้วยกันนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
อีกคลิปหนึ่งเนี่ยถ่ายโดยครูฝึก
นะคะ อ่านี่ค่ะ
ถ่ายโดยครูฝึกจากลานบินภายในศูนย์ฝึกบินทหารบกค่ายจิรประวัติอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
นี่เป็นช่วงที่วินาทีที่เกิดเพลิงลุกไหม้นะคะ

ตรงนี้ก็คือบริเวณสนามย่าข้างที่ทำการไปรษณีย์เขตหกหน้าค่ายจิรประวัตินะคะ
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องเร่งเข้าไปฉีดน้ำฉีดสารเคมีเพื่อดับไฟ
แล้วสุดท้ายพอไฟดับลงไปพบผู้เสียชีวิตสองศพ
ศพแรกก็คือพันโทปานพงศ์บรรจงเปลี่ยนเป็นครูการบินโรงเรียนการบินทหารบก
และศพที่สองเป็นสิทธิ์การบินทหารบกชื่อว่าสิบโทชนากรเปี่ยมเจริญนะคะ
นี่ทั้งสองท่านนะคะแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
เฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าวเนี่ยทำการบินหมู่ไปกับเฮลิคอปเตอร์รุ่นเดียวกัน
เป็นการฝึกบินนอกที่ตั้งโดยขึ้นบินจากศูนย์การบินทหารบกจังหวัดลบบุรี
่งหน้าไปยังสนามบินเกษตรที่จังหวัดนครสวรรค์
มีข้อมูลบอกว่าเครื่องบินชุดนี้ เป็นเครื่องบินใหม่ทั้งหมดนะคะ

นะคะแล้วครูที่ฝึกบินเนี่ยนะคะ
พันโทปานพงศ์ท่านเพิ่งจะเดินทางกลับมาจากสหรัฐอเมริกา
แล้วก็มาประสบอุบัติเหตุทางอากาศแบบนี้ค่ะ
กองทัพบกได้มีการตั้งแถวกองเกียรติยศรับร่างผู้เสียชีวิตอย่างสมเกียรติ
แล้วก็มีขบวนรถยนต์เคลื่อนขบวนนำศพทั้งสองนักบิน
บำเพ็ญกุศลที่ชาปนสถานของกองทัพบก
ที่ตะบนเขาสามยอดจังหวัดลบบุรีแน่นอนนะคะ
นี่ค่ะบรรยากาศท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆ
หลังรดน้ำศพเสร็จนะคะคุณพ่อคุณแม่ของสิบโทชนากร
ก็นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวจะเห็นนะคะภาพนี้หลายคนเห็นแล้วบอกซาบซึ้งนะคะ
เดินมาที่รูปของของลูกชายอะค่ะมาลูบภาพถ่ายของลูกชาย
แล้วก็มีการเอ่ยชื่นชมนะคะนี่นี่จังหวะนี้นะคะ
เข้าใจหัวอกเลยนะคะ
พ่อกับแม่ของสิบโทชนากรบอกว่าลูกเก่งมากทำดีที่สุดแล้วนะคะ อ่า
นอกจากนี้พลตรีวรุษนันทวงศ์เป็นผบ.ศูนย์การบินทหารบก
ท่านก็เดินทางมาพูดคุยแสดงความเสียใจกับทั้งสองครอบครัว
นี่จังหวะที่คุณพ่อคุณแม่เดินมารูปรูปของสิบโทชนากรนะฮะ
ลูกเก่งแล้วบอกกับรูปของลูกแบบนี้ค่ะ
พลตรีวรุษนะคะท่านก็มาแสดงความเสียใจกับทั้งสองครอบครัว
แล้วก็ชื่นชมทั้งครูฝึกแล้วก็สิทธิ์การบินที่
พอรู้ว่าเครื่องมีปัญหาก็พยายามที่จะบังคับเครื่องอย่างสุดความสามารถ

ถ้าเกิดว่าตกในที่ชุมชนเนี่ยความสูญเสียอาจจะมากกว่านี้นะคะ